พาไปเข้าวัดอีกที่หนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีชาวบ้านเข้าไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบจากหลวงพ่อสีชมพูครับ
พาไปวัดนี้ครับวัดเถนพายนะครับอยู่ในตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
ประชาชนก็มานะฮะสาธุชนเขามีความเชื่อความศรัทธา
ก็มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสีชมพูแล้วก็มีหลวงพ่อโตอายุกว่าสามร้อยปี

นี่ดูดิ ใหญ่ไม่ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่มาก

เพื่อความเป็นสิริมงคลเขาเชื่อกันแบบนั้นนะครับ
ที่บอกว่าใหญ่เนี่ยใหญ่ยังไง
ก็ยาวตั้งสอง อ่า ห้าร้อย
เซนติเมตรสูงเนี่ย๑๒๐เซนติเมตร
น้ำหนักพันกิโลกรัม

ใช่ครับ แล้วข้างในเนี่ยมีอะไรอีก
มีหลวงปู่ทวดแล้วก็รูปปั้นไอ้ไข่
อยู่ภายในวัดโอ้โหทีนี้แหละครับโอ้ยมาขอพงขอพรกันเพลิดเพลินเลยทีเดียวนะฮะ
ที่ผ่านมาชาวบ้านเขาร่ำลือนะอันนี้ไม่ได้มาฟันทงเรื่องจริงหรือไม่จริง
แต่อย่างใดแต่เขาลือกันมาว่า
เคยมีคนเนี่ยถูกโชคถูกโชคได้ลาบ
ได้รางวัลที่หนึ่งกันก็มีเหมือนกัน
แล้วก็ในช่วงของวันออกสลากแบบนี้อย่างว่าแหละความเชื่อเนาะเขาอยากได้โชคได้ลาบ
เขาก็มากราบไหว้เพื่อเสริมสิริมงคลกัน
แล้วก็ พอมาที่นี่แล้วอย่างที่ผมบอกฮะก็ต้องไป ปิดทองปิดที่พระ
แล้วก็ต่อด้วยการลอดมีดตัดหวายที่เอาไว้ตัดลูกนิมิตนะ

ตามความเชื่อปังที่ไหนมีไข่ก็ต้องมี ประทัดแบบนั้นนะครับ ประทัด
ยังไงซะไปเนี่ยนะไปวัดผมว่าผมย้ำตรงนี้ดีกว่า
เหมือนไปทำบุญนะเนาะให้จิตใจมันสงบ
แล้วก็เรื่องของความเชื่อเรื่องของโชคของลาบเนี่ย
อันนี้ยังไงซะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมจริงๆ
เพราะมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้มันแค่บางคนเท่านั้นเองนะจ๊ะ
ต้องแหละแต่ไปเข้าวัดเราก็หวังจะให้จิตใจเราสงบนะ